ของภูมิกับโจ้นะฮะนอนคุกคืนสองยังไร้ญาติ
เยี่ยมสักคนเดียวแต่ไปมาไม่มีญาติมาเยี่ยมมีแต่หลวงพี่
คุณโจ้มากศรัทธาภูมิกับโจ้มากมาบุกเดี่ยวเลยนะฮะ
เมื่อวานนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็คุมตัว
คุมตัวภูมิกับโจ้หรือพันธุ์ตำรวจเอกทิติสันอุทธนผล
รวมถึงหมวดธรณินมาศ วันนาไปคุมขังต่อเนื่องนะครับ

คือพอจบบทบาทวันที่มีการแถลงข่าว

โอ้โหพูดยาวเหยียดเป็นต่อยหอย

คือถ้าหลอกกว่านี้มีแค่ณเดชน์คนเดียวเท่านั้น
แต่ภูมิกับโจ้เนี่ยหล่อเบอร์สองตอนนั้นเลยนะไป

เรียบร้อยจากนั้นภูมิกับโจ้ไม่ปริปากอีกเลย
แม้จะมีการนำตัวไปชี้จุดบางจุด

เจอสื่อมวลชนตะโกนตามถามถ่าย
ไม่พูดแม้แต่แอะเดียวกลัวจะเสียงมันจะเพี้ยนเหรอ

กลัวว่าเสียงมันจะผิดมันจะเพี้ยนไปหรือเปล่า

คดีเกิดที่นครสวรรค์แต่ฝากขังเรือนจำพิษณุโลก

เหตุผลแรกเนี่ยนครสวรรค์เป็นพื้นที่สีแดงโควิด
ใช่เหรออ้าวเหตุผลนี่เหตุผลแรก
เหตุผลที่สองคือเรือนจำพิศนุโลกเนี่ย
เป็นเรือนจำที่มีความมั่นคงสูงกว่าเรือนจำนครสวรรค์

เหตุผลที่สามต้องเข้าใจเหตุผลนี้
ถึงได้มีการย้ายเรือนจำจากจากนครสวรรค์ไปพิษณุโลก
เพราะกลัวว่าหากไปเรือนจำนครสวรรค์เดี๋ยวผู้กำกับโจ้
จะเจอโจทย์เก่า โจทย์เก่าที่เคยเอาเขาเข้าคุกไป
และถ้ากลับไปเจอกันในเรือนจำนครสวรรค์
เรื่องใหญ่ เดี๋ยวมันจะกลายเป็นปัญหาต่อเนื่องกันมานะฮะ เละแน่
แต่จะบอกไว้เลยว่าจะไปนครสวรรค์หรือจะอยู่พิษณุโลก
ทั้งเจ็ดคนต้องเหมือนผู้ต้องขังรายอื่นฮะ
ขยับต่อเนื่องไปที่ท่านผบตรพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านก็ยืนกรานแล้วนะ
ว่าตอนนี้คดีเดิมทีมันเหมือนเป็นคดีท้องถิ่น
ให้ทางภูทรเมืองนครสวรรค์เป็นคนดำเนินการตอนนี้เลิกแล้ว
มีการโอนคดีเนี่ยมาให้กองปราบ ให้กองปราบทำหน้าที่ไปพร้อมกับตำรวจภูธรเมือง
ตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์รวมถึงตำรวจภูธรภาคหกฮะ
ให้สามหน่วยใหญ่ดำเนินการเรื่องคดีของภูมิกับโจ้

แปลว่าอะไรคิดว่าจะมีแค่นี้เหรอ
หากขยายผลถึงใครไม่มีละเว้นฮะ
ผบตรสั่งไล่สอบโดยเด็ดขาดเช่นเดียวกันกับภาคกลางส่วนกลาง

ยังเป็นอยู่นะฮะลุงตู่ท่านนายกประยุทธ์จันทร์โอชายังกำกับดูแลตำรวจแห่งชาติอยู่
ลุงตู่ก็เด็ดขาดเหมือนกันยืนยันดำเนินคดีนี้จนถึงที่สุด
ใครพูดลุงตู่ไม่ได้พูดเองเมื่อวานนี้
พูดผ่านโคศกรัฐบาลท่านใหม่
คุณธนกร วังบุญคงชนะ อ๋อ

แจ้งให้เคลียร์กับทีมโคศกรัฐบาล

โศกแน็กเนี่ยท่านก็บอกอย่างนี้นะฮะว่า
ภูมิกับโจ้เนี่ยอย่างเคร่งครัดและกำชับต่อเนื่องว่าใครดูแลคดีนี้ต้องดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
เพราะถือว่าเป็นคดีที่โหดเหี้ยมอำมหิตอุกชะกันและประชาชนจับตาคดีนี้อย่างใกล้ชิดค่ะ
อันนี้คือท่านนายกพูดผ่านโคศกรัฐบาลมานะครับ
และเรื่องความรวยล่ะเรื่องความรวยคนจะรวยช่วยไม่ได้อันนั้นสลากกินแบ่ง
แต่เรื่องบ้านเรื่องรถอลังการสี่ร้อยล้านเนี่ยอันนี้ไม่ธรรมดา
ดังนั้นตอนนี้ปปชกระโดดแล้วฮะ
โดดที่จะมีการงับเรื่องนี้แล้วอาจจะต้องมีการสอบต่อ
และถ้าหากถึงที่สุดไอ้หลักฐานต่างที่แจงกันไม่ได้ยึดนะฮะ
รถหรูต่างเนี่ย ต้องมีการยึดนะฮะยึดทรัพย์เป็นสมบัติของแผ่นดินต่อไป